เอาไปต่อเรื่องของความหนาวครับ
ความหนาวนะครับมาเยือนในพื้นที่ภาคอีสาน
หนาวไหม ลมหนาวนะครับในกรุงเทพนะครับเริ่มหนาว หนาวฮะ
เดี๋ยวนี้ลดลงนิดนึง ลดลงในที่นี้คือแถวบ้านผมนะครับใช่ฮะ
แต่พื้นที่อื่นเขาบอกว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วนะฮะ
ปลายสัปดาห์ที่แล้วกรุงเทพสัมผัสอากาศเย็นนะ
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนี้ที่ผ่านมาโอ้โห

ครับผม แสดงว่า ผมที่บ้านผมที่เดียวนะครับแถวแถวหลักสี่เอออุ่น ขึ้น
เอ้าต่อเรื่องความหนาวนะครับวันนี้นะครับ
ความหนาวในพื้นที่ภาคอีสานก็ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับ
ไปหาซื้อเสื้อมือสองเสื้อกันหนาวมือสองนะครับผม

ตอนนี้นะครับราคาแย่งกันแบบที่โอ้โห
ทั้งสภาพที่บอกได้คำเดียวว่าเป็นทางเลือกใหม่นะครับ
ราคาถูกไงฮะบรรยากาศตลาดโรงเกลือ
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วก็เป็นไปอย่างคึกคัก
พ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชากว่า สองพัน ร้านค้า
ได้นำเสื้อกันหนาวมือสองออกมาขาย
ราคาถูกครับประมาณ ยี่สิบถึงหกสิบ บาท
โดยมีลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อเป็นจำนวนมากครับ
นางสุเพียแม่ค้าชาวกัมพูชาตลาดโรงเกลือก็บอกว่า
มีลูกค้าโทรมาสั่งจองกันเยอะ
และมีหลายราคาตั้งแต่เสื้อกันหนาวมือสอง
ของเด็กราคาคัดเริ่มต้นตัวละ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ บาท

เพราะมีราคาสินค้าเยอะราคาถูกและมีคุณภาพดี

ประธานหอการค้าจังหวัดสะแก้วก็บอกว่า
การค้าเสื้อกันหนาวสินค้ามือสองนะครับ

พ่อค้าแม่ค้าชาวเขมรไม่เพียงแต่เปิดขายหน้าร้าน
แต่ยังได้มีการพัฒนาการค้าด้วยเทคโนโลยีทางอินเทอร์เน็ต

โดยใช้วิธีการส่งสินค้าให้ลูกค้าทางระบบขนส่ง

และสามารถส่งสินค้าได้รวดเร็ว
ทันใจผู้ซื้อเป็นอย่างมากครับ
เช่นเดียวกับจุดผ่านแดนถาวรตำบลภัยพัฒนา

ลูกค้าชาวกัมพูชาและชาวไทยจำนวนมาก
ต่างเข้ามาเลือกซื้อเสื้อกันหนาวมือสอง

ซึ่งมีวางขายในราคาไม่แพงนักนะครับ
อย่างพ่อค้าขายเสื้อกันหนาวรายนี้บอกว่า
ช่วงนี้ราคาในนะครับ

ยังมีราคาถูกอยู่แต่รักคือ

อากาศเย็นราคาจึงแพงมากขึ้นครับ
ก็ ตอนนี้ก็ยังถูกอยู่ตอนนี้
เพราะว่าถ้าหนาวขึ้นก็จะแพงขึ้น
ตามตามความหนาวของ ตามอากาศ
อืม อันนี้เราซื้อเป็นเป็นกระสอบเหรอ ครับรับเป็นเป็นเซตครับ
ตอนนี้เซ็ตอยู่ที่ สี่พัน ห้าพัน ก็ถ้าหนาวขึ้นก็ แปดพัน ขึ้นเลย
พี่เขาบอกนะครับว่าราคาเสื้อนะครับ
ขึ้นอยู่ตามสภาพอากาศนะครับปัจจุบันนะครับ
ถ้าหนาวก็จะแพงถ้าธรรมดานะครับอาจจะถูกนะครับ

เขาบอกว่าช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาการค้าเสื้อกระหนาวมือสองที่เนี่ยค่อนข้างจะเงียบเหงาไอ้คุณ ครับผม
แต่ปีนี้คืออากาศหนาวนา
ที่นี่เริ่มขายดีแล้วก็ลูกค้าเริ่มโทรมาสั่งจองกันเป็นจำนวนมาก
อันนี้คำเปิดเผยจากพ่อค้าแม่ค้านะครับครับผม
ส่วนที่ตลาดสดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นครับ
มีประชาชนต่างพากันไปเลือกซื้อเสื้อกันหนาวมือสองก็อย่างคึกคัก
เริ่มต้นจำหน่ายนะครับในราคา ห้าสิบเก้า บาทจนถึง สองร้อย บาทเลยทีเดียวครับ
นางภัยรัฐแสงสว่างแม่ค้าขายเสื้อกันหนาวมือสอง

ซื้อเสือกันหนาวมาจากตลาดโรงเกลือและตลาดชายแดนภาคใต้
จากนั้นก็นำมาซักอบรีดก่อนจะว่างจำหน่าย
เพื่อความสะอาดและความปลอดภัยของลูกค้า
ซึ่งขณะนี้นะครับขายดิบขายดีครับ
ยอดขาย แปดถึงเก้าพัน บาทต่อวันครับ

ก็ดูแลสุขภาพของท่านด้วยนะฮะ

เสื้อกันหนาวอุ่นมาใส่ซะนะครับ
นี่คุณผู้ชมส่งมาลำปางสิบเก้าองศา
สามพรานบ้านใหม่อากาศเย็นนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ถ้าดูจากหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ

ครับภูเรือภูกระดึง

ภูกระดึงอุทยานแห่งชาติแปดองศาเซลเซียส

ดอยอินทนนท์ขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา